ฉันเอาปูเป็นๆมาผัด แบบนี้อาหารจะได้สดขึ้น
ครับจองอีวูคุณจะ ทำเค้กข้าวแบบไหนกันครับเนี่ย อ๋อ
ซุปเค้กข้าว ลูกชิ้นกุ้งครับ
ผมเอ่อ ต้องผสมมันทำซุปเค้กข้าว ที่แตกต่างครับ โอ้ โอ้
ทำไมเลือกเมนูนี้ล่ะ เออ
ที่เกาหลีพอถึงฤดูใบไม้ผลิ
พวกเราก็จะ ทานซุปเค้กข้าวกันนะครับ จะอะไรครับ
แต่ว่าที่ผมเตรียมทำเนี่ยก็คือ
ซุปเค้กข้าวลูกชิ้นกุ้ง ที่คุณแม่ของผมน่ะชอบที่สุด
ตอนมาเรียนที่เซี่ยงไฮ้นะครับ
งั้นผมขอเตือนคุณนะ รสชาติของมันแล้วก็ความสดของกุ้ง
ต้องผสมผสานไปกับน้ำซุป จากนั้นน้ำซุปก็จะค

ปรุงชัดเจนมากนะซีอิ๊วเกลือน้ำตาลผมคิดว่าทำได้ค่อนข้างพอดีโดยรวมแล้วจานนี้ผมชอบทาน มากๆเลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณครับ อ๋อ ค่ะ เค้กข้าวจานนี้คือเค้กข้าวที่มีสีสันและรสชาติค่ะ ถ้าอยากกินน้ำผัดแล้วก็กินตรงกลางเลยนะคะ ถ้าอยากกินน้ำผักเยอะๆก็ตักน้ำผัดจากข้างๆได้เลยค่ะ หลิวหยุนแนะนำ เค้กข้าวจานนี้ให้ฟังหน่อยสิครับ นี่ซุปหรือเปล่าเนี่ย เอาละครับมาดูกันว่ารสชาติจะพัฒนาไปหรือเปล่านะครับ
เค้กข้าวผัดเหมือนหนิงโปรสชาติที่ผมไม่ชอบที่สุดก็คือน้ำมันเยอะมากเกินไปนะครับ

เนี่ยควรจะผัดให้นุ่มอีกหน่อย เรามาชิมเนื้อปูดูนะฮะ อืม อืม พูดถึงภาพโดยรวมแล้วผมรู้สึกว่าเป็นอาหารที่สอบผ่านนะครับ คนเซี่ยงไฮ้กับซีอิ๊วดำผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะใส่เยอะกว่านี้นิดนึง แบบนั้นความหอมของมันจะยิ่งกระจายออกมา ค่ะ ขอบคุณอาจารย์เหลียงค่ะ วันนี้เค้กข้าวทั้งสามจาน ผมคิดว่าต่างก็มีเอกลักษณ์โดยเฉพาะในเรื่องของความก้าวหน้า วันนี้ผมคิดว่าทั้ง

ของผมชอบทานตอนที่ท่าน อยู่ เซี่ยงไฮ้ ครับ อืม นี่น่าเอ็นดูจัง เลยอะงั้น ผมจะลองชิมนะซุปแค่ข้าวลูกชิ้นกุ้งเหมือนแม่คุณทานที่เซี่ยงไฮ้ อืม น้ำตาไหล ซุปแค่ข้าวลูกชิ้นมีความคิดถึงอยู่ในนี้อาจทำให้คุณแม่หวนนึกถึงช่วงเวลาที่อยู่ที่เซี่ยงไฮ้และคิดถึงคุณแต่ว่าหัวข้อในวันนี้ก็คือเค้กข้าวผมว่า
แล้วขอบคุณ ขอบคุณ โอ้ไม่เป็นไรนะลูก ชงใต้หลินนี่ซุปอะไรอะ หืม ซุปเปรี้ยวเผ็ดค่ะ ซุปเค้กข้าวเปรี้ยวเผ็ดน่ะค่ะ โอ้ ยิ่ง กว่าอีก สำห รับจานนี้คุณคิดว่าอะไรยากที่สุด เวลานานไปอะ รอตั้งนานกว่าจะมาชิมจานนี้มันเย็นไปแล้วอะค่ะ แล้วก็เริ่มจับเป็นไข่แล้วด้วยอะ ที่จริงอะมันอร่อยมากนะคะ เผ็ด

เค้กข้าวทอดนำอาหารของคุณมาข้างหน้าได้เลยครับ วู้จางเลี่ยงสู้ๆจางเลี่ยง ขอบคุณ กลุ่มของคุณเป็นกลุ่มราชาอย่างนั้นเหรอจางเลี่ยงแนะนำเค้กข้าวทอดของคุณหน่อยสิ เค้กข้าวปลาหมึกทอดกรอบนอกนุ่มในรสชาติอร่อยลงตัวครับ ผมคิดว่าปลาหมึกหลังจากทอดในน้ำมันร้อนๆความชื้นของมันจะหายไปเท่าไหร่

ด้วย คุณยังทำได้ไม่ดีพอในรอบนี้ แต่มีสติเข้าไว้ พวกคุณทั้งหกต้องเข้าสู่รอบการแข่งขันคัดคนออก ในกลุ่มของพวกคุณจะมีหนึ่งคนต้องบอกลาครัวสตาร์เชฟของเรา เจอรอบคัดคนออกที่จริงในตอนนั้นน่ะผมกดดันมากเลย รอบนี้พวกคุณจะต้องพบกับ